มีโอกาสลุ้นรางวัลส่วนตัวอย่างต่อเนื่องครับ
ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นที่เพิ่งรับรางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่น
และเข้าชิง ห้า รางวัลยอดเยี่ยมของปี สองพันสิบ
ไซต์ดังแห่งวงการมวยโลก
รางวัลแรกก็คือนักชกยอดเยี่ยมแห่งปี
ที่ต้องลุ้นกับผู้ท้าชิงระดับโลกอย่าง
ส่วนรางวัลที่สองก็คือนักชกที่มีพัฒนา
ขออภัยครับนักชกที่พัฒนาขึ้นสู่อันดับหนึ่งเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์

เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ